กลับมาช่วงนี้ค่ะมาอัปเดตชีวิตของลูกทุ่งอย่างพี่หลวงไก่กันหน่อย
คุณผู้ชมค่ะโอ้โหสู้ชีวิตมากนะแต่จะไม่ยอมให้ชีวิตสู้กลับเด็ดขาด
เพราะล่าสุดเตรียมทำธุรกิจค่ะส่งออกต่างประเทศด้วย
บางอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จอะพี่แจ๊ค
จำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แกทำธุรกิจหลวงไก่ไก่ย่าง

ตอนนั้นแกเอามาให้ชิมด้วยอร่อยมาก
อร่อยมากแต่นั่นแหละมันก็ไปไม่รอดกระท่อนกระแท่น
ทำธุรกิจปุ๋ยก็ไม่ปังอย่างที่คิด
รวมไปถึงธุรกิจอีกเยอะแยะมากมายก็หยุดไปค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยถ้าทำแล้วไม่ดีทำแล้วไม่รุ่ง

แต่พี่หลวงไก่บอกเลยว่าไม่หยุดขอลุยต่อจ้า

ล่าสุดนะคะกลับมาทำธุรกิจใหม่ที่ปังนี่เลย
กะปิตราหลวงไก่ทำอะไรก็อร่อย

คือด้วยความที่พี่แกเป็นคนภาคใต้บ้านอยู่ติดทะเล

ภาคใต้เขารู้จักกันก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมา
ก็ทำธุรกิจนี้เลยค่ะกะปิตาหลวงไก่นี่แหละ

ตอนนี้เงินเก็บไม่มีแต่ว่าอยู่ในช่วงลงทุน
เพราะเพิ่งจะเปิดตัวได้แค่สองเดือนเอง
ไม่เกินปีนี้นะจะส่งออกทั้งในประเทศ
รวมไปถึงอีกหกสิบประเทศทั่วโลกอะพี่แจ๊ค

เป็นไอดอลในการทำธุรกิจใครรู้ไหมคะ

พี่ไมค์พี่รมพรค่ะ
ไมค์เนี่ยเขาทำธุรกิจแซ่บไหมทำน้ำปลาร้าใช่ไหมล่ะ
ส่งออกต่างประเทศกระแสตอบรับก็ดี
ไมค์ก็เลยแนะนำให้ทำธุรกิจกะปินี้ขึ้นมา
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่หลวงไก่กันหน่อยค่ะ
แต่ตอนนี้ผมทำผลิตภัณฑ์เป็นกะปิหลวงไก่
แบบ แพ็กเก็ตมาตรฐานเลยครับ
แพคเกจจิ้งอะไรมาตรฐานเลยเป็นกะปิหลวงไก่
กะปิกุ้งเคยแท้ตราหลวงไก่ครับ
มันกระท่อนกระแท่นนะครับธุรกิจตอนนั้นทำไก่ย่างด้วย
แล้วก็ทำพวกทำปุ๋ยด้วย
ยังไม่น่าทำต้องขอบคุณพี่ชัย
พี่ชายพี่ไมค์พี่ลมพรด้วยครับ

พี่ไมค์ทำปลาร้าให้ดังได้ฉะนั้นพี่ไมค์
ต้องเล่าให้ฟังนะว่าปลาร้าของพี่ไมค์เนี่ยค่ะคุณผู้ชม

เป็นร้านใหม่อะไรอย่างนี้ให้กำลังใจพี่หลวงไก่กันต่อไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เชื่อว่าทำธุรกิจที่ตัวเองคุ้นเคยเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จ